พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนั้น

สิทธิบัตรการประดิษฐ์เลขที่

เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล
เป็นหนึ่งในผลงานสิ่งประดิษฐ์จากทั้งหมด สิบเอ็ด ผลงาน
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทดลองแล้วค้นพบว่าน้ำมันปลามกันบริสุทธิ์
ช่วยลดเขม่าและสารพิษในไอเสียของเครื่องยนต์ดีเซลได้ถึง
มาจัดแสดงในงานนิทัศกาลอัจฉริยราชา
ทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อประสบกรณิกรชาวไทย
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงสร้างสรรค์ผลงานด้านทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็น
เครื่องกลเติมอากาศเป็นกังหันน้ำแบบทุ่นลอยใช้ในการบำบัดน้ำเสีย
โดยใช้กังหันวิทย์น้ำไปบนผิวน้ำแล้วปล่อยตกลงผิวน้ำตามเดิม
น้ำจะสาดกระจายสัมผัสอากาศทำให้ออกซิเจนละลายในน้ำ
น้ำเสียจึงมีคุณภาพดีขึ้น
สามารถนำไปใช้บำบัดน้ำเสีย
ทั้งจากแหล่งชุมชนอุตสาหกรรมและการเกษตร
แกล้งดินอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริ
ที่ได้จดสิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญา
เป็นการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวหรือดินเป็นกรด

จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาเคมี
ทำให้ดินเปรี้ยวจัดจนถึงที่สุด

และปรับสภาพฟื้นฟูดินด้วยปูนขาว
จนกระทั่งดินมีสภาพดีเหมาะสำหรับเพาะปลูกพืชผล
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะยังมีงานทางด้านอัจฉริยภาพ
ทางด้านศิลปะศิลปิน
ไม่ใช่เฉพาะงานที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่
ของประชาชนเท่านั้นนะคะท่านก็ยังมีบทเพลงนะคะ
ที่เป็นพระราชนิพนธ์ถึงสี่สิบแปดเพลงนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มี
งานปฏิมากรรมงานภาพวาดต่างนะคะ

ที่ท่านได้ต่อยอดนะคะให้เป็นสินค้านะคะ

ไม่ว่าเป็นดอยคำสุวรรณชาติอะไรต่างนะคะ
นอกจากนี้ยังมีแบบจำลองเหรียญรางวัล
หม่อมถวายรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญา
เพื่อการพัฒนาประเทศและต่างประเทศอย่างเด่นชัด
และปัจจุบันผลงานการประดิษฐ์ในพระปรมาพิไทยหลายผลงาน
ได้รับการพัฒนาต่อยอดและนำมาประยุกต์ใช้อย่างต่อเนื่อง
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน